แรงงานเกาะสร้างชาวพม่า
เดินเข้าไปปัสสาวะอยู่ในป่าข้างทางค่ะ
แต่ไปเจอกับคือมันก็มืดนะ

วิ่งกลับไปค่ะไปบอกนายจ้างว่าเจออะไรไม่รู้แปลก
ในจ้างก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้เข้ามาดู
สรุปว่าเป็นจราเข้จริงแต่ว่ามีแต่หัวตัวไม่อยู่ค่ะ
แล้วใครช่างเอามันไปอยู่ตรงนี้ล่ะ
นั่นสินี่คือซากนะคะเป็นหัวเท่านั้นค่ะ
ซุกอยู่ใต้แท่นเสาโทรศัพท์
คือมองอย่างนี้มันเหมือนแบบว่าเสาทับมันตายหรือยังไงหรือมันโผล่มาจากดิน
หรือว่าตัวอยู่ใต้เสานี่หรือเปล่า เออหรือยังไงล่ะแล้วนอนอาบแดดอ้าปากอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นที่ผ่านมาค่ะ
อำเภอพระสมุทรเจดีสมุทรประการนะคะชื่อว่าคุณธนเดชสู่ความดี
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านเป็นคนงานเกาะสร้างเมียนมานะคะ
บอกว่าไปเจอจราเข้อยู่ในป่าใกล้เสาสัญญาณโทรศัพท์

พอไปถึงชาวบ้านก็มุงดูกันเต็มไปหมดเลยนะคะแถวนั้นนะคะ
ข้างทางภายในซอยวัดแหลมฟ้าผ่าจุดนี้
ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปดูเจอจริงค่ะมีหัวจราเข้ซุกอยู่ใต้พื้นคอนกรีต
เมื่อสอบถามในเด๊ะในเด๊ะเนี่ยเป็นคนงานเกาะสร้างชาวเมียนมาร์
เป็นคนที่พบหัวจราเข้คนแรกเนี่ยเล่าให้ฟังสิบโมงเมื่อวานค่ะ
ออกมาปัสสาวะจุดนี้ ขณะปฏิบัติกิจ

งงจราเข้หรือตัวเงินตัวทอง
อ้าวเสร็จกิจรีบกลับเลยค่ะ
ถีบไม่ทันสุดเลยนะคะกลัวมากค่ะ
รีบกลับไปบอกนายจ้างฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เราเจอยังไงอะ
ไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครขยายอะ

บอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง

บันไดในที่ก่อสร้างปีนดูเธอก็จ้องดูเออจระเข้จริงเนี่ย
ตัวเองกับคนงานก็ไม่กล้าออกไปกลัวจะเกิดอันตราย
เพราะไม่แน่ใจว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ต่อมาค่ะปีนขึ้นไปดูใหม่จราเข้ยังอยู่ที่เดิม
แถมเพิ่มเติมคือกลิ่นเน่าโชยออกมาก็เลยตัดสินใจไปดูใกล้ๆซิ
จราเข้จริงแต่มีแต่หัวก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้เข้ามาดูนะคะ

เดินมาดูนึกว่ามันโผล่หัวมาตัวติดอยู่ข้างในไงพอออกมามีแต่หัว ตัวไม่มี เออมันก็ขำดีเหมือนกันเนาะ
กลัวอยู่ตั้งหลายวันสรุปเป็นจราเข้ที่ตายแล้ว
อ่าสอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันบ้างนะคะ
ชื่อว่านายเสน่ห์เสมสุวรรณค่ะ
บอกว่าก็อยู่จุดนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะไม่เห็นเคยเจอจราเข้เลย
มาวันนี้นี่แหละผู้ใหญ่บ้านมา
แล้วก็มีคนมายืนดูตัวเองก็มาดู

จุดนี้นะคะเขาก็บอกว่าก็เข้ามาบ่อยครั้งเหมือนกัน
มาเก็บมะขามเทศแต่ก็ไม่เคยเจอนะ
หรือเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้
หรือจะมีคนซื้อจราเข้มากิน
ลอกหนังเอาเนื้อมันไปกินแล้วเอาหัวมันมาทิ้งไว้
หรือจะเป็นแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา
ที่เอาหัวจราเข้มาทำคุณสัย

ดำเนินการให้ถูกต้องตามวิธีต่อไปค่ะ

ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันยังไง
และสภาพป่าด้านข้างหลายคนก็เอ๊ะมันหลุดมาหรือเปล่า

เอามาแต่หัวตัวหายไปไหนก็ไม่รู้
เรื่องของสัตว์เลื้อยคลานบางทีมาปรากฏตัวเนี่ยคนเห็นตกตกใจ